มาแล้วเสียงกรี๊ดในสตูเยอะเหลือเกินไม่รู้ว่ารักหรือว่าไม่รักกันแน่

ต้อนรับแน่นอนนะครับเพราะเรานำความสนุกสนานมาให้คุณผู้ชมนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับทางไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้
พบกับเราสองคนได้ในรายการ ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
จากได้กำลังใจอย่างเต็มเปี่ยมแล้วนะคะยังได้เงินเต็มกระเป๋าด้วยนะคะ
เมื่อไหร่ก็ตามที่ร้องครบสิบเพลงรับเลยค่ะหนึ่งล้านบาท
และวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเราก็ติดตามกันมานะฮะ
เขาเป็นคนสู้ชีวิตนะครับมีอาชีพนะครับเป็นเจ้าของวังหอย
นอกจากเป็นเจ้าของวังหอยแล้วยังมีความกระตันอยู่ต่อบิดามารดา
เอาล่ะมาพบกับเขาเลยดีกว่านะครับคราวที่แล้วนะครับเขาจบลงที่เพลงที่๑
เขาผ่านไปแล้วเพลงที่หนึ่งเขาได้แล้วแน่หนึ่งหมื่นบาท
วันนี้เขาจะมาต่อกันที่เพลงที่สองพบกับเขาเลยนะครับคุณช้าง
หนุ่มวังหอยยอดกระตันอยู่
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
เขาคนเดิมกลับมาแล้ว

หนุ่มยอดกระตันยูของเรานะครับ
ใบหน้าคมคายสดใส
คุณป่าเห็นหน้าข่าวหน้าดูดีอย่างนี้ทุกวันต้องไปอุดดินนะ
ต้องไปเหยียบดินคือเขื่อนปูนชำรุด

เถื่อนดินก็คือว่าไม่ใช่ว่าอัดแล้วจบกันนะ
น้ำก็ยังดันที่คุณพ่อไม่มาด้วยวันนี้เพราะว่าอะไรคะ
พ่อต้องอุดดินนะครับข้างท่อ
เพราะว่าถ้าเกิดน้ำมากเข้ามาอย่างนี้ครับ

ซึ่งเมื่อคืนนี้มันก็พังไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ
ความจริงก็อยากจะให้พ่อมาด้วยแต่ทีนี้ว่าไม่มีใครดูวังหอย
คือถ้ามากันหมดบ้านเลยเนี่ยกลับไปเนี่ยบ่ออาจจะหายไปแล้ว
ก็ยังเป็นห่วงเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาป่วยอยู่
เพราะว่าแบบเขาชอบเวียนหัวไงผมกลัวเขาหน้ามืดไง
อายุเท่าไหร่แล้วเป็นเบาหวานด้วยหกสิบห้าแล้ว หกสิบห้า
คุณพ่อคุณช้างนี่หกสิบห้านะฮะและวันนี้คุณแม่ก็ยังมา
สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีครับคุณแม่ครับ
คุณแม่ก็ป่วยอยู่เหมือนกัน เป็นไทรอยด์ ใช่ป่วยครับเป็น เป็นไทรอยด์เป็นพิษ
ถ้าจะให้แน่นอนก็คือต้องเป็นปูน ใช่เป็นปูนไปเลยซึ่ง
คุณช้างก็บอกแล้วว่าเขาต้องการเงินจากรายการร้องได้ให้ร้านของเรานะฮะห้าแสน
บาทสองแสนเนี่ยคือเอาไปซ่อมไอ้วังหอยนี่
ครับใช่ คุณช้างถ้าสมมุติว่าไม่ได้ตังค์สมมุติได้ไม่ถึงเป้า
แก้ไขอย่างอื่นไหมหรือว่ายังไงคะ มันไม่สามารถแก้ได้ครับเพราะว่าน้ำเนี่ยเวลา

ให้ดินมันพังตลอดเพราะเพราะว่าดินเวลามันเจอ

ข้างอะไรอย่างเงี้ย สถานการณ์วิกฤตที่เป็นอยู่ตอนนี้นานหรือยังระยะ
เวลาที่มันมีปัญหาอยู่ตรงนี้ โอ้นานมาก

คุณช้างคิดไหมว่าในการที่คุณพ่อคุณแม่ทำอย่างนี้เลยทำให้ท่านป่วยไหมคะ คิดคิดครับมีมีผลเพราะว่า
มันต้องตากแดดไงพี่แบบบางทีก็ลงน้ำไปตักเลนขึ้นมาใส่เรือ
แล้วก็ตักเลนจากเรือเนี่ยสาดเข้าไปที่คันดินอีกทีหนึ่ง
เพื่อที่จะสมานเขาเรียกว่าสมานดินให้มันเป็น คือจะไปเอาดินก็ต้องไปเอาดินที่อื่นมาอุด
ไปขุดดินตรงนั้นมันก็ยิ่งลึกมันยิ่งทลายลงไป เดี๋ยวนะ
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่คุณโตมาจนถึงตอนนี้ก็คือเห็นพ่อกับแม่คือย่ำดินอุดไอ้เขื่อนเนี่ย
อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้เหรอ ใช่ครับก็เห็นมาตลอดเลยจนโต
ท้อไหมคุณท้อไหมกับเรื่องตรงนี้คือเห็นเนี่ยเป็นเรื่องประจำเลย
แล้วเรามันแก้ไม่ได้ปัญหาตรงเนี้ย ก็ท้อนะพี่บางทีผมก็ถามแบบ
เออแม่ไม่เหนื่อยเหรอพ่อไม่เหนื่อยเหรอเดี๋ยวไปซ่อมอีกแล้วเดี๋ยวกลางวังอีกแล้วเดี๋ยวท้ายวังอีกแล้ว
คือไม่ใช่รั่วแค่เฉพาะข้างท่อครับ มันรั่วข้างหน้าตรงกลางด้วยหลายที่
หลายจุด ใช่หลายจุดแล้วก็ต้องทำกันอยู่อย่างนี้ฮะ
หลายจุดนะ ลำบากนะ แม่คะแม่ป่วยเป็นอะไรนะไทรอยด์
ใช่ไทรอยด์เป็นพิษไทรอยด์เป็นพิษนี่มีอาการยังไงคะแม่?
ก็เวียนหัวบ่อย เวียนหัวต้องกินยาทุกวัน
กินเช้าเย็นกินทุกวันขาดยาไม่ได้

ต้องใช้ ก็ต้องอาศัยใช้เงินมากพอสมควร
คุณพ่อก็เหมือน กัน คุณพ่อเป็น เบาหวานนี่ก็ ในการ รักษาใช่ครับ
เป็นโรคที่ไม่รักษาปุ๊บปั๊บหายทีเดียว คุณป่า
คุณพ่อของคุณช้างคือต้องทำงานเกี่ยวกับน้ำตลอด
ถ้าเป็นโรคเบาหวานเป็นแผลอะไรหน่อยนะ อืม
ลำบากใช่ไหมคะคุณช้าง ใช่ครับมันจะเป็นเป็นแผลไม่ได้เลยแบบ
คือแบบถ้าเป็นแผลมามันจะรักษายาก มันจะติดเชื้อบ้างหาย
แล้วอาชีพก็คือมีความเสี่ยงด้วย
ต้องย่ำโครนย่ำดินลงน้ำ ใช่ครับ
เขาก็ไม่ค่อยไหวด้วยอายุเยอะแล้วด้วย อืม
เอาละครับวันนี้มาเอาใจช่วยคุณช้างนะครับ
หนุ่มวังหอยยอดกระตันยูของเรานะครับว่าวันนี้เขาจะฝ่าฟันไปได้ถึงตามเป้าที่เขาต้องการหรือไม่นะครับ
นั่นก็คือ๕แสนบาทมาเริ่มกันที่เพลงที่๒
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทมาเลยครับ
มีความสุนทรีสูงมาก มาลักษณะแบบสบายสบายใจมากเลย
กับพายเรืออยู่ในวังหอยอย่างนั้นนะ ชิลทำไมสบายอกสบายใจ
อะไรเบอร์นั้นคะคุณช้าง เพลงนี้เป็นเพลงที่ชอบด้วย
ก็แทบเลยนะครับ ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เก้าสิบ ขึ้นนะครับ อืม
อินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สอง
จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้

สู้ครับ
นั่นแหละครับลูกทุ่งสู้ชีวิต

คุณช้างจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

แม่ค่ะก่อนจะร้อง

ร้องได้ในเพลงนี้ผ่านถูกต้องหมด

แต่ถ้าเกิดร้องผิดแม้แต่คำเดียวนะครับ
หนึ่งหมื่นบาทที่สะสมอยู่จะเหลือครึ่งหนึ่ง

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลงมา
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ

หากเธอหัวใจยังว่าง

ห้องใจมิให้ดำด่าง
หนักเบาฉันเอาทุกอย่าง
แล้วแต่เธอสั่งมา
ถ้าเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เชื่อไหมเล่าเออ
กี่ปีไม่มีในนา

ได้ร่วมเดินทางดังว่า
จะรักและเฝ้าบูชา
ขอเพียงมาอยู่คู่กับฉัน
หากแม้นสมหวัง
เหมือนดังใจคิด
ตราบชั่วชีวิตไม่มีแปรพัน
มอบใจมั่นคง
ซื่อตรงต่อกัน
รักวันเติมวันเท่านั้นเป็นพอ
ขอเป็นผู้ให้รับใช้คนดี
สร้างสรรค์ไมตรี
กี่ปีไม่มีลวงล้อ
สิ่งที่ขาดหาย
สองเราร่วมใจกันก่อ
ดอกรักจะบานชูช่อ
วันและคืนสดชื่นสุขสม คุณช้างนี่เพิ่มลูกอ้อนเข้ามาอีกนิดอีกหน่อยนี่ได้เลยผมบอก
ว่าได้แน่เป็นคนมีนะนะคิดว่า
ร้องถูกทุกคำไหมครับ ถูกนะ มั่นใจถ้าถูกนี่สองหมื่นเลย ถูกครับ มั่นใจครับ
ร้องไปเรียบร้อยแล้วมาดูกันนะครับสำหรับ

เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาท คุณ
ช้างร้อง
องได้ให้ล้าน